ไปทานก๋วยเตี๋ยวกันหน่อยนะคะ
เมืองโคราชก๋วยเตี๋ยวเรืออยู่ที่เมืองโคราชที่นี่นะคะ
ชามใหญ่มากนี่
สั่งพิเศษจากเมืองเหนือ

ชามนี้ถ้าเห็นแล้วต้องร้องโอ้โห ยังไม่ได้ เห็นเนื้อที่อยู่ข้างใน โอ้โหสิฮะ
เส้นก๋วยเตี๋ยวที่อยู่ข้างในว่าจะเยอะแค่ไหนนะคะ
คุณจิตนดาหลักคำค่ะเป็นเจ้าของร้านเตี๋ยวป้าหน้าหม้อ
ตั้งอยู่ในซอยสามสิบกันยาเขตเทศบาลนครราชศรีมานะคะ

สาเหตุที่ตั้งร้านเพราะว่าอายุมากแล้ว
ประกอบกับต้องยืนลวกก๋วยเตี๋ยวอยู่หน้าหม้อ
จึงคิดชื่อร้านให้เป็นที่สะดุดหูลูกค้าก็เลยได้ชื่อนี้มานะคะ
ที่สำคัญก็เลยอยากจะสร้างจุดขายให้ที่น่าสนใจก็คือ
ชามก๋วยเตี๋ยวขนาดมหึมามาใช้เสิร์ฟลูกค้าแบบนี้

คุณจิตรนัดดาขายนี่เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือสูตรอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ
ชามเล็ก สิบห้า บาท ปกติก็มีชามธรรมดา สามสิบ บาทก็มีชามพิเศษ สี่สิบ บาทก็มี
แต่ว่าพิเศษแบบนี้ใหญ่พิเศษมากๆแบบนี้ สองร้อยสามสิบเก้า บาท นะคะ ทานได้หลายคนนะคะ โอ้ ครับ
ซึ่งเจ้าของร้านเขาบอกว่าก๋วยเตี๋ยวชามยักษ์ทางร้านนี่ต้องสั่งชามจากโรงผลิตชามภาคเหนือ
ภายในชามจะใส่เส้นก๋วยเตี๋ยวทั้งหมดห้าเส้นก็คือไม่ได้สั่งแบบเดียว
จะมีหลายเส้นรวมกันจะได้ทานพร้อมกันนะคะ
ส่วนเครื่องก็จะมีถั่วงอกผักบุ้งลูกชิ้นหมูตุ๋นตับหมูสด แคบหมูอะไรต่างๆนะคะ เยอะแหละ
สดร้อน แบบแห้งก็มีแบบน้ำก็มีนะคะ อ่าฮะ
มีคำแนะนำสำหรับใครที่ไปคนเดียวเขาบอกว่าอย่าสั่งเลยนะถ้วยใหญ่แบบนี้
ให้มากัน ห้าหก คนค่อยทานนะคะสำหรับถ้วยยักษ์แบบนี้
รุมทานกันหน่อยนะ รุมทานอร่อยและสนุกด้วยนะครับ ใช้คำว่ารุมทาน